อันนี้จะเอาคลิปนี้ให้ดูค่ะคุณผู้ชมเตือนใจเอาไว้เลย
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เธอจะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อก็ขับไป

แล้วหลังจากนั้นรถกระบะมันเกิดอะไรขึ้น

โอ้โห ไม่ใช่แค่ชนธรรมดานะ
คือลากร่างเธอไปทับร่างของเธอด้วยค่ะ
จนเสียชีวิตคุณ ไม่น่าเชื่อนะ ใช่
คนจอดรถริมทางลงฝั่งคนขับ

เนี่ยจังหวะที่จะเดินอ้อมมามาเข้าร้านสะดวกซื้ออยู่แล้ว
แล้วคำถามคือคนขับกระบะคันขาว
มองไม่เห็นจริงเหรอว่ามีคนอยู่ตรงนี้
แต่คนที่เห็นในโซเชียลนะ
ก็บอกว่าหรือว่ารถจอดห่างจากริมถนนมากเกินไปหรือเปล่า

คุณผู้ชมฮะถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปนะ
จะเห็นว่าจริงแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยขับมา

คือตอนแรกเหมือนจอดห่างจากร้านที่เธอจะลงนิดนึงนะ

เพื่อให้มันชิดขอบทางมากยิ่งขึ้น

ใช่ค่ะซึ่งผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็คือนางสาวบุษราพินิษมนตรีดาบัวเกอร์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ขับรถคันนี้มาจอดหน้าร้านสะดวกซื้อ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่ริมถนนสี่ริมถนนสี่แยกมิตรกมล
ที่หนองปลือบังละมุงชนบุรีนะคะ
แล้วจังหวะที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลย
กระบะคันขาวเนี่ยมาชนนะคะแล้วก็ลากร่างเธอไปด้วย
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงไปตรวจสอบ

โอ้โหแฟนนุ่มเนี่ยร้องห่มร้องไห้อยู่ใกล้ศพ
แล้วเป็นตอนที่เจ้าหน้าที่ก็เหมือนกับเอาของมีค่าในตัวผู้ตาย

แฟนนุ่มก็รับมาแล้วก็ร้องไห้ค่ะเนี่ยจังหวะนี้
ทีนี้ก็เลยไปถามอยากรู้เหลือเกินคนขับรถกระบะคันขาว
คุณมองไม่เห็นใช่ไหมที่ผู้หญิงเดินลงมาแล้วก็อ้อมหลังรถ
ทำไมคุณต้องเบี่ยงต้องเบียดมาตรงนี้นะฮะ
ใช่หรือมีเหตุผลอะไรเราก็อยากฟังไงคะ
คนขับกระบะเนี่ยคือนายเกียรติศักดิ์เชนรำอายุสามสิบปีค่ะ
อาการเขาตอนแรกเห็นปุ๊บก็ยังคิดว่าคนขับกระบะเมาหรือเปล่า
ทีนี้คนที่ตอนแรกก็คือสติแตกเหมือนกันนะ
คือแฟนของคนขับกระบะนางสาวลักษณานนยโสเนี่ยนั่งมานะ
ร้องไห้ด้วยความตกใจไม่คิดไงว่าแฟนนุ่มจะขับรถ
แล้วก็ไปทับจนทำให้มีคนเสียชีวิตค่ะ
คือคนขับกระบะก็ถูกควบคุมตัวไว้ได้นะ

ต้องสอบสวนทั้งตัวคนขับเองแล้วก็แฟนสาวของเขาที่นั่งมาด้วยนะฮะ
ฝ่ายหญิงร้องห่มร้องไห้นะเธอ
แล้วก็บอกว่าบอกว่าเนี่ยแฟนนุ่มมีโรคประจำตัว

ตอนที่ขับรถมาถึงตรงนี้แฟนสาวบอกนะคะ
มันมีมอเตอร์ไซค์ขี่สวนมา
แล้วแฟนนุ่มก็เลยต้องหักหลบรถก็เลยเสียหลักไปชน
คือมันมีคำถามนะว่าตัวคนขับหรือว่านายเกียรติศักดิ์เนี่ย

แต่ว่าแฟนสาวบอกว่าไม่ได้เมา
แฟนนุ่มมีโรคประจำตัวอันนี้คืออาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยนะครับ
กับสองมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่สวนมา
นุ่มก็เลยต้องหักซ้ายหักหลบนิดหนึ่ง

คือถ้าเกิดมีมอเตอร์ไซค์สวนมาเดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะ
ว่ามันเห็นจังหวะนั้นไหมที่ทำให้แฟนนุ่มจะต้องเบี่ยงรถหลบ

เราไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์สองคันหน้าที่ขับเลยไปก่อน
จะใช่มอเตอร์ไซค์สองคันนั้นไหมมันเกี่ยวกันหรือเปล่า
แต่ทีนี้คุณผู้ชมอยากให้ลองฟังหน่อยค่ะ
อยากให้ลองฟังเสียงของแฟนคนขับกระบะหน่อยนะคะ เขาก็ขับมาปกติของเขา แล้วอยู่เขา เห็นคนเดินหนูนะเห็นเขาเดินอยู่ข้างๆรถเขาพี่คนนั้นน่ะ แล้วมันมีมอไซค์แซงขึ้นมาเขาหักหลบมอไซค์ ใช่มันเลยชนใส่เต็มเลย อ๋อหักหลบมอไซค์ที่แซงขึ้นมา

แต่สิ่งหนึ่งที่เธอปฏิเสธก็คือแฟนหนุ่มของเธอไม่ได้เมานะครับ
คุณผู้ชมถ้าอยากรู้นะมีรถสวนมาหรือเปล่า
มีมอเตอร์ไซค์เบียดมาหรือเปล่าคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้

จะเห็นช่วงจังหวะที่รถดำจอดแล้วนะ

ต้องดูว่ามีมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าหรือเปล่าเห็นไหม

เราก็เลยไม่รู้ว่าก่อนที่จะมาถึงกล้องวงจรปิด
จับภาพได้ไอ้ผ้าใบนี้มันบังอยู่
เราก็เลยไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นอันนี้เกี่ยวไหม
กับการต้องหักหลบจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ

คุมตัวคนขับรถกระบะไปโรงพักแล้ว
คุณผู้ชมตอนที่จะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

ปรากฏว่าตัวคนขับกระบะน่ะจู่ก็ชัก

นี่เป็นโรคประจำตัวที่แฟนสาวว่าหรือเปล่า
นี่ไงที่แฟนสาวบอกว่าต้องกินยาอยู่ตลอดใช่ไหม
แล้วพอชักน้ำลายฟูมปากหมดสติไปเลย

คนขับกระบะยังไม่ฟื้นเลยนะ
ตำรวจเลยยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ต้องวัด
ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ก่อนแล้วก็ต้องรอผล
ทีนี้เราต้องไปถามภรรยาแหละ

ยาที่บอกว่าแฟนนุ่มกินตลอดคือยาอะไร
นี่กินไปหรือยังทำไมเหมือนกับอาการกำเริบ
มีอาการชักน้ำลายฟูมปากแบบนี้

ว่าสุดท้ายจริงที่เขาเป็นเป็นโรคอะไรกันแน่
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ใช่ฮะจะเป็นเรื่องของอาการลมชักนี้หรือเปล่านะครับ